ที่มีการแกะสลักประตูของโบสถ์

เป็นพระปฐมบรมราชองค์การ

วมทั้งพระปฐมบรมราชองค์การ

เป็นประตูหน้าต่างโบสถ์ของวัดเถนพรายหรือ
สีชมพูตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ

สลักภาพประกอบอย่างสวยงาม
ลงบนหน้าต่างขนาดสูงสามเมตร
กว้าง หนึ่ง เมตรจำนวน ยี่สิบสี่ บาน
แล้วก็ประตูอุโบสถขนาดสูง ห้า เมตร

พระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสเปิดเผยครับว่า
อดีตเจ้าอาวาสได้สั่งช่างฝีมือจากจังหวัดลำพูน

โดยนำภาพจากพระราชกรณียกิจมาเป็นแบบ
ซึ่งเริ่มจากทศพิษราชธรรม สิบ ประการ
จากคำพูดมาเป็นภาพ

ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ผ่านการแกะสลักชุดนี้ครับ